มารถรับชมได้ทุกวัย มันก็มีช่วงหนึ่งที่ไม่สามารถประคับประคองตัวเองได้จนต้องมีมูลนิธิเข้ามาจัดการเหมือนกัน ตอนนั้นไม่มีงานทำโดนยึดรถตอนใหม่ก็ไปหางานทำเดินจากหมู่บ้านออกมาประมาณห้าหกโล
ครั้งแม่ก็บอกว่า ท้อแล้วลูก แม่ไม่อยากทำอะไรแล้วแม่เสียใจไม่ไหวแล้ว
ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันใหม่ของพวกเราก็ได้
มีหนูกับพี่อยู่เคียงข้างเสมอนะไม่ต้องห่วงหรอก
คำพูดเมื่อกี้มันคือยาหอมชะลมใจดีเลยดีเลยยาวิเศษ
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับแฟนๆรายการไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
แน่นอนที่สุดครับเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ
นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้กันทุกรูปแบบนะครับสู้กันทุกวัยและตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของเด็กตัวน้อยๆนะครับในตอนพิ
อย่างที่บอกกันอยู่ทุกครั้งเลยค่ะถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋ว
แต่เงินรางวัลแจ๋วค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
และตอนนี้เราก็อยู่กันกับครอบครัวลูกผสมค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นลูกผสมที่ครบเครื่องค่ะ
มีทั้งความกระตันยูมีทั้งจิตที่ดีค่ะ
โดยเฉพาะจิตที่รักคุณแม่เหลือเกิน
คุณแม่ที่อายุเยอะแล้วค่ะ
ตัวเองลำพังก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
เคยมีครั้งหนึ่งที่จำเป็นต้องบอกว่า

เพื่อให้มูลนิธิมารับไปดูแลและอุปการะ

สุดท้ายค่ะเขาก็ได้อยู่รวมกัน
เพราะว่าทั้งหมดไม่อยากแยกจากกันไปไหน
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิสา
นามสกุลลีรัตนโชธอายุ สิบเอ็ด ปี
ผมอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนอนุบาลเชียงของ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
ที่บ้านผมอยู่กันทั้งหมดสามคน
มีผมมีน้องสาวชีต้าอายุเก้าปีครับ
แล้วก็แม่แก้วอายุหกสิบห้าปีครับ

ห้องกักด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนครับ
แม่ก็เหนื่อยครับต้องไปช่วยห้องครัวด้วยครับ
ทำเช้าถึงเย็นเลยครับ
กลับมาบางครั้งแม่จะเป็นลมเลยด้วยซ้ำครับ
ตอนนั้นแม่ปั่นไปแม่ก็เหนื่อย
ดีที่ลงแล้วผมไปจับกระยานไม่ทัน

จริงๆผมก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของแม่แก้วครับ
แม่ที่แท้จริงของผมเป็นคนเนปาลครับ
เขาเข้ามาประเทศไทยมาเรียนแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พ่อของผมก็มาแลกเปลี่ยนภาษาครับ
พอเขาสองคนมาเจอกันที่ประเทศไทย
เขาก็ตั้งท้องผมขึ้นมา
แม่ของผมก็ไม่อยากจะเอาไว้ครับ
อยากจะทำแท้งแต่ว่าแม่แก้วรู้ข่าวว่าเขาจะทำแท้ง
ก็เลยมารับผมเป็นลูกครับ
ผมกินนมแม่ได้สิบสองวัน
เขาก็ทิ้งผมไว้ให้แม่แก้ว
ส่วนแม่ที่แท้จริงของผมก็กลับเนปานไปแล้วครับ

แล้วก็ได้มาเป็นลูกแม่แก้วก็ดีใจที่สุดแล้วครับ
น้องชีต้าก็ไม่ใช่ลูกจริงๆของแม่แก้วครับ
ตอนนั้นแม่แก้วเปิดร้านอาหารอยู่ครับ

หอบน้องซีต้าตอนอายุสี่เดือนกับสิบสี่วันมาครับ
แม่น้องชีต้าก็บอกว่าฝากไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
เขาบอกว่าจะกลับไปอุดรครับ

เขาก็กลับหายหนีไปเลย

จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยครับ
ดีใจที่ได้เด็กสองคนนี้มาเลี้ยง
เพราะว่ามันทำให้เราไม่เหงา
อีกอย่างหนึ่งก็เราได้ช่วยชีวิตเขาไว้

เงินทองก็ไม่เดือดร้อนไม่อดไม่อยากค่ะ

พ่อทั้งสามคนแม่ลูกเขย่า

เขาก็เสียชีวิตในห้องน้ำค่ะ
ชีวิตหลังจากที่ไม่มีพ่อลุ้ยก็อับจนครับ

เพราะว่าไม่มีตังค์ที่จะส่งเสียครับ

เพราะว่าเห็นแม่แก้วแก่แล้วครับ

ขออยู่กับแม่ต่อได้ไหม
วินาทีที่น้องบูกราบเท้าเนี่ย

ที่ว่าจะให้ลูกไปอยู่มูลนิธิแม่ก็เลยตัดสินใจว่าแม่เลี้ยงเองก็ได้
พอสามีตายคิดกับน้องบูว่าเราเลี้ยงไก่
ปลูกต้นไม้ปลูกมะนาวปลูกส้มโอปลูกมะม่วง

ปีนี้ก็ยังขายได้อยู่ค่ะขายได้ตลอด

ตอนนั้นแม่เองก็ทำงานอยู่ที่ตมอยู่
แล้วก็มีคนโทรไปบอกว่าไฟไหม้สวน
แม่ก็ ตกใจไฟไหม้สวน

พอดับเพลิงมาอู้ไฟลุก
วู้วู้วู้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่มีใจแล้วเมีย
ที่ผมอยากมารายการร้องได้ให้ล้านวันนี้
ผมอยากจะนำเงินมาลงทุนซื้อพันธุ์ผักกับผลไม้และมาซื้อพันธุ์ไก่อีกครั้งครับ
จะเอามาทำมาหากินเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงครอบครัวครับ

บูกับชีต้าถึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้แล้วแต่ก็ไม่ไปเพราะว่าอะไรครับ?
ตัดไม่ลงครับ อยู่มานานขนาดนั้นจะตัดได้ไงครับ รักแม่มากครับ
บอกว่าแม่ผมขอไม่ไปผมจะเลี้ยงแม่ให้ดีที่สุดในยามที่ผมโตมาครับ
น้องบูต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มี

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องบู ร้อง ได้ครับ
มาพบกับเขาเป็นครั้งที่สามนะครับบนเวทีแห่งนี้กับน้องบู้
แม้ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้เป็นใครแต่ก็ดีใจที่ได้เกิดมา
ทดแทนคุณมารดาแม้ท่านไม่ใช่แม่ที่แท้จริง

ดีครับ สวัสดีครับครู
สวัสดีน้องบูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สามบนเวทีแห่งนี้
มาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสหวานเหลือเกินแล้วก็ธนาคาร
ธนาคารนี่นะฮะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของคุณพ่อนะครับ
วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยมากับครอบครัวมีกันอยู่สามคน
น้องบูคุณแม่แก้วแล้วก็น้องชีต้านะคะสวัสดีด้านล่าง

คุณแม่ค่ะย้อนไปเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าหลังจากที่คุณแม่ของน้องบูคลอดได้สิบสองวัน

เขาก็จะมีสร้อยสายสินดำเนอะ

แม่จะไม่ให้เขาลำบากแม่ก็พูดอย่างนี้

รายการเราเนี่ยมันเป็นรายการที่เรียกว่าเป็น

คุณแม่แก้วชีวิตของแม่แก้ว
ณตอนนี้ไม่ว่าจะเคยผ่าน

ไม่สามารถประคับประคองตัวเองได้จนต้องมี

โดนยึดรถตอนใหม่ก็ไปหางานทำ

เดินจากหมู่บ้านออกมาประมาณ

ผมก็บอกว่า แม่ร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้องไห้หรอก

ท้อแล้วลูก แม่ไม่อยากทำอะไรแล้ว

แม่ ท้อไม่ไหวแล้ว

ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ต้องเสียใจ

บอกแบบนี้ครับ

ความที่มันไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกิน

เวลาเจอคำพูดที่เขาพูดอย่างนี้

คำพูดเมื่อกี้มันคือยาหอมชะลมใจ
ดีเลยดีกว่าโสม

เนี่ยเขาพูดออกมาวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เหนื่อยแล้ว
พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่ดีของเราก็ได้

ชีต้าล่ะชีต้าเขาเวลาเขาปลอบใจแม่

เวลาเห็นแม่ร้องไห้บอกอะไรแม่บ้าง

ต่างคนต่างช่วยกัน
พึ่งพาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แล้วเห็นเขาบอกว่า

รายการของเราด้วยเหรอใช่ไหม

เหมือนมันช่วยเหลือคนอื่นที่เขายากไร้ยากจนกว่าพวกเราครับ

แล้วบูดูแล้วบูรู้สึกโอ้โหมีคนลำบากกว่าเราอีกเหรอเนี่ย

พี่เป๊กก็ประทับใจนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วหลายคนมาก
บูบูเป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่พี่เป๊กประทับใจมากลูก

ทัศนคติเชิงบวกของบู พลังงานในด้านดีของบู
มันไม่ได้อยู่ที่บูคนเดียวเนี่ยยืนยิ้มเรายิ้มเราส่งต่อแม่มีความสุข
น้องเองก็ได้รับอิทธิพลความสุขนั้นไปด้วยก็มีความสุข
คนที่ดูเราอยู่ตรงนี้เอ็นดูและมีความสุขกับเราหมด
จริงเพราะว่าทัศนคติเชิงบวกของเราและเราก็มีพลังงานที่จะไปต่อสู้
เพื่อแม่แก้วเวลาแม่แก้วรู้สึกท้อหรืออะไรก็ตาม
เราก็มีคำพูดดีเพื่อเยียวยาแม่แก้ว
สิ่งนี้ มันวิเศษมากแล้วมันก็งดงามกว่าเงินทอง เงินก็สำคัญ
และสิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ก็สำคัญพอกับเงินเลย
เก็บรักษามันไว้เหมือนที่เราอยากเก็บรักษาอยากได้เงินนั่นแหละโอเคไหม ครับ
ชื่นใจแทนคุณแม่แก้วด้วยนะครับที่มีลูกสองคนที่
ฉลาดแล้วก็กระตันอยู่มีความคิดที่จะเลี้ยงดูบุพการี
ค่ะงั้นวันนี้ เราจะมาเริ่มการแข่งขันเพื่อจะบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้กันแล้วกันนะคะ

วันนี้เราก็จะมาเริ่มแข่งขันกันในเพลงที่สามซึ่งเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
บูครับ

เพลงนี้เป็นเพลงเดียวเลยที่ฟังแล้วไม่ยิ้มเลยแหละ

พอคุ้นหัวร้องนานแล้วครับไม่ได้ร้องบ่อยครับ

แต่ว่าใจเย็นก่อนเรามีตัวช่วยที่บูยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ

วันเกิด แม่ แก้วแม่แก้วเกิดวันปีใหม่เลยเหรอ วันเกิด แม่หนึ่งมกราคม ครับ

ก็ยังเลือกวันเกิดแม่เลยรักแม่จริง

จริงเหรอคะ ครับ

เราบอกร้องได้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผิดคำหนึ่งพอเหรอ
นึกไปนึกมานึกออกแทบทุกคำนะครับ
นึกไปนึกมานึกออกแทบทุกคำเลยครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับที่บูเลือกก็คือ

ก็คือมีสิทธิ์เปลี่ยนเพลงได้
จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวเราเปิด

อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ

ฟังอินโทรเพลงโจทย์ที่จะเปลี่ยนนี่รู้จักไหมครับ

ถ้าอันเดิมดีกว่า มาตัดสินใจกันอีก
เหลือใช้สิทธิ์ตัวช่วยได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ต้องร้องให้ถูกต้องจนกว่าดนตรีจะจบนะครับโบ

เพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม

สู้ครับ
มคจนมค
คนรักจากลาก็
ชะตาของพี่ตก
กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้โทษเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลบ
ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง

งเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ
ถึงรอคงไม่มีหวัง
เจ้าของอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่รอวันลม
รักคมเมื่อข้าวกระเป๋าเป็นเบน
ทุกเฟนที่เจอ มองห้องยามยาก
ไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จมขาดคนดูใจ
นี่สุดยาก
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต